ไปดูเรื่องของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ช่วงนี้อาการบาดเจ็บเนี่ยรุมร้าวบ่อยมากนะครับ
ล่าสุดมีข่าวว่าต้องพักอีกสามสัปดาห์ครับ
การพาบอลขึ้นมาในจังหวะโต้กลับนะครับ
ใช้ความเร็ววิ่งแซงแนวรับนะครับ
แล้วก็อาศัยจังหวะการผ่านบอลให้เพื่อนทำประตูนะครับ
คนยิงก็คือมูซาชิซูซูกิ ยิงปิดท้ายให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับ
เปิดบ้านเอาชนะสังงันโทสุไปสามหนึ่ง
แต่ว่าเจเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกทันทีหลังจากได้ประตูนี้เลยนะครับ
ปรากฏว่าดาวเตะทีมชาติไทยนั้นเจ็บที่เดิมอีกแล้วครับคือกล้ามเนื้อต้นขาซ้าย
แต่ว่าคราวนี้มีสิ่งที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเนื้อเยื่อข้างในฉีกขาด
ทำให้แผลมันกำเริบครับแพทย์ลงความเห็นว่าพักเถอะครับ
สาม สัปดาห์เพื่อให้อาการเนี่ยมันหายขาด
นั้นจะไม่ได้ลงเล่นให้กับซัปโปโรสี่นัดนะครับแล้วก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้ใน
ศึกเจลีกซึ่งจะไปเยือนโออิตะทรินิตะทีมของธิติพันธ์พ่วงจันทร์ในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมเลยครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะไทยนะครับเลขสองเมื่อวานนี้มีการเปิดตัวครับ
เมืองทองนะครับที่ยังหนีตกชั้นเปิดตัวสองผู้เล่นต่างชาติก็คือทางแดเล่ดาวยิงชาวบราซิลแล้วก็ไดซุเกะซาโตะ
ที่ผ่านมาก็ติดตามฟุตบอลไทยรู้ว่าเป็นหลีกที่แข็งแกร่ง
แต่ก็พร้อมจะรับความท้าทายหลังจากที่มีข้อเสนอทั้งยุโรปญี่ปุ่น
แล้วก็หลายทีมในไทยสนใจแต่เขาเลือกเมืองทองครับ
ส่วนแดเล่ที่เคยอยู่ใน ทีมเบฟิก้านะครับ
ที่มีดาวดังหลายคนนะครับในชุดนั้นก็คือ
ก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกหนึ่งการเสริมทัพของเมืองทองครับ
ส่วนชมบุรีเปิดตัวสองนักเตะใหม่เช่นกันนะครับ
ที่ยืมตัวมาจากพีทีประจวบจนจบฤดูการนี้
ก่อนย้ายมาอยู่กับประจวบในปีนี้ลงเล่นไปสิบห้านัดยิงหกประตู

ก็เคยเล่นหลายสโมสรในไทยนะครับที่เป็นทีมชั้นนำทั้ง
พัทยายูเนเต็ดเพื่อนตำรวจการท่าเรือเมืองทองราชบุรี

ก่อนหน้านี้ฉลามชนก็คว้าตัวดัชกรทองเหลามาล่วงหน้าแล้วนะครับ
ที่เจ้าตัวนั้นก็เหมือนกับสโมสรค้างค่าเหนื่อยก็สามารถย้ายทีมได้เลยนะครับ
แล้วก็จะลงเล่นในช่วงเล็กที่สองนี่แหละครับ